ใต้กันต่อไปที่จังหวัดพัทธลุงเลย
พาไปดูหน่อยว่าชาวบ้านเขาไปมุงมุงดู
เมื่อสักครู่นี้ไปมุงดูงู
แต่งูที่บอกเนี่ยไม่ใช่เรื่องของงูธรรมดา
เพราะมันมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อด้วย
เป็นเรื่องของความเชื่อแบบไหนยังไง
แล้วทำไมต้องไปมุ่งดูงู
ไปค่ะ
คุณผู้ชมตามตามตามตามไป

ตามไปนะ เมื่อกี้ใครกรี๊ดคะ คุณคะ นี่

ชูคอขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วมันแผ่

โอ้คุณดูนะเห็นไหม เอาคล้องเอาบ่วง คล้อง โอ้โหจับได้ไหมนะ บับโอ้โห หวัดเสียวหวัดเสียว
หวาดเสียวจริงคุณผู้ชมเอาให้ดูกันแบบนี้นะจริงแล้วนี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
พี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มีความเชี่ยวชาญในการจับงู
พร้อมกับมีอุปกรณ์จับงูมาด้วยนะแต่ใครเห็นก็ต้องร้องกรี๊ดก็ต้องตกอกตกใจแหละ
เพราะงูมันตัวใหญ่จริงโอ้โหนี่ไม่ใช่เล่นนะคุณ
คือมันคืองูจงอางที่มีขนาดใหญ่มากเลยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟัง
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
มีชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาไปเจอกับเจ้าจงอางยักษ์ตัวนี้คุณ
คุณเห็นไหม จงอางยักษ์นะใช้คำนี้เพราะคุณดูขนาดลำตัวของมันใหญ่มาก
เขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาทำการจับกลุ่มเจ้าจงอางยักษ์ตัวนี้ไป
พี่เขาไปเจอแถวหลังบ้านของคุณพี่สุขสรรธันวพาณิชย์
เจอแล้วทำยังไงต่อก็ไปด้อมมองเห็นไหมคุณ
ทำไมงูมันอยู่ตรงนั้นมันไม่ไปไหนก็เลยตัดสินใจเอ้าเอาบ่วงเนี่ยเอาคล้องเลย
วิธีการจับก็อย่างที่เราเห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชม
ทำเป็นเล่นเหมือนมันจะจับง่ายแต่มันไม่ง่ายนะคุณผู้ชม
จริงเขาบอกว่าเหมือนมันจะมีความแบบ
เชื่องเชื่องอยู่บ้างแต่ว่าที่มันดูเชื่องแบบนี้เพราะ
อะไรรู้ไหมเพราะชาวบ้านเนี่ยเขามีความเชื่อมาตั้งแต่ใน
สมัยโบร่ำโบราณนะเขาบอกว่าถ้าหากว่างูได้กลิ่นหอมเป็น กลิ่น หอมของคนท้อง ซึ่งคนท้องจะมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะถ้างูได้กลิ่นหอมของคนท้องแล้วเนี่ยนะงูมันจะ กลิ่น หอม คนท้อง
แพ้ทางนะ มันจะอ่อนเปรี้ยเพลียแรงเหมือนไม่มีแรงเหมือนแบบว่าอ่อนแอขึ้นมา
ทันทีไปไหนมาไหนไม่ได้โดยเฉพาะงูที่มันตัวใหญ่ยักษ์
แบบนี้เฮ้ยคุณผู้ชมอันนี้จริงไม่จริงเราไม่รู้แต่ว่า
มันเป็นเรื่องของความเชื่อจากโบร่ำโบราณที่เขาเล่าต่อ
กันมา อะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อเลยก็ แล้วแถวนั้นมีคนท้องเหรอ
คือว่าเรื่องของความเชื่อว่ามีคนท้องอยู่แถวนั้นเนี่ยก็
คือภรรยาของคุณพี่สุขสรรค์เจ้าของบ้าน นี่ ภรรยาของคุณพี่ อ๋อเหรอ อุ้ย
สุขสรรค์คนนี้แกกำลังท้องแก่ใกล้จะคลอดพอดีเลยคุณผู้
ชม ไม่น่าเชื่อเนาะเออมันอาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญหรือ
มันอาจจะเป็นเรื่องของความเชื่ออันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณใน
การรับชมกันไปแต่ว่าคุณดูสิ งูมันตัวใหญ่มากอะ ชาวบ้าน ค่ะ
เขาก็ไปวัดความยาวของตัวมันวัดสัดส่วนเนาะหน้าอกเอว
สะโพกนะวัดกันดูนะคุณความยาวเท่าไหร่รู้ไหม สี่ เท่าไหร่คะ
เมตรเท่านั้นแหละ ผมว่าน่าจะสักประมาณเกือบเกือบห้า
เมตรได้ แล้วตัวมันใหญ่ด้วยนะลำตัวมันดูสิ ยาว
คุณดูสิมันตัวใหญ่กว่าท่อนแขนพี่เขาอีกอะจริง
ใหญ่มากเลยอะแล้วมันไปอยู่ใกล้เล้าไก่อะ
อยากจะคิดโอ้คุณดูเอาหงายท้องหงายท้องหงายท้องโชว์เลย
โอ้ขาว จั๊วเลย เชียร์ หน้าท้องขาวจั๊วเลยเนาะโอ้ โ หอาบน้ำมาเปล่าเนี่ย
สุดยอดแต่สุดท้ายอย่างที่บอกแหละคุณผู้ชมเห็นไหมว่าทาง
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็มาจับมันไปปล่อยคืนสู่ในที่ที่
มันควรจะอยู่อะเนาะก็คือใส่ถุงกระสอบแบบนี้แล้วก็ไป
ปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ถุงกระสอบถุงนี้ดูเล็กไปเลยเนอะ
จริงถุงนี้ดูเล็กไปเลยอะเห็นไหมนะคะคือมันครบนะ
ทั้งเรื่องราวความหวาดเสียเรื่องหวาดเสียวนะความเชื่อ
ต่างเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมแหละว่า
คือฝากเตือนหน่อยโดยเฉพาะคนท้องคนไส้ไปไหนมาไหน
ก็ให้ระแวดระวังภัยกันด้วยนะคะโดยเฉพาะเวลากลาง
ค่ำกลางคืนหรือว่าพื้นที่ที่มันรกร้างอย่างนี้
ก็ไม่ควรจะเดินไปใกล้เนาะคนท้องเนาะจริงแล้ว
เราไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวของความเชื่อว่างูมันจะได้
กลิ่นคนท้องจริงหรือไม่จริงอะไรแบบนี้นะแต่ว่าทั้งหมด
ทั้งมวลนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม